จอดจอด เรียกกระบะคันนี้ให้จอด แต่กระบะคันนี้ไม่จอดค่ะ ครับ ทำไมฮะ
โอ้โหตำรวจต้องวอหนึ่งเรียกวอสองตามกระบะคันหน้าด่วนเลยครับ
แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมรถกระบะคันนี้จะหนีทำไม
เสพยามาเหรอดื่มเหล้ามาเหรอ
หรือมีอาวุธปืนในรถเหรอ เนี่ยเห็นไหมคุณก็คิดแบบนี้ ใช่แน่
แต่เดี๋ยวมาดูหน่อยค่ะว่าที่ต้องหนีข้ามอำเภอแบบนี้
เดี๋ยวให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตรวจฉี่ด้วยแล้วก็ค้นรถด้วย
เจออะไรที่มันผิดกฎหมายบ้างหรือเปล่านี่ตำรวจสายตรวจสภ.เมือง
อุบลราชธานีค่ะไปสกัดตามเส้นทางเลยถนนแจ้งสนิท
ถนนคลังอาวุธถนนเลี่ยงเมืองโอ้โหกระบะต้องสงสัยเนี่ยเห็นไหม
ขับตามมานะตามถนนแจ้งสนิทถึงแยกขวัญนาทองอะ
แล้วให้จอดแต่กระบะคันนี้คันนี้ไม่ยอมจอดค่ะ
เร่งเครื่องหนีเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามไล่ตามถึงสามแยกดอนกลาง
เอารถตาโล่เนี่ยขวางแล้วนะประกบหน้าประกบหลังแล้วนะ
ทีนี้คนขับรถคือในเอเราขอเรียกแบบนี้ละกัน
เขาอายุสามสิบสามปีที่เบลอหน้าและนั่งอยู่ในรถเนี่ยนะ
จริงเขาเป็นในหน้าที่ดินนะแล้วในรถมาคนเดียวด้วย
ทำไมไม่ยอมลงจากรถอะ ตำรวจพยายามคุยเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วมีการเอามือถือมานะมาถ่ายคลิปตำรวจด้วย เอ้า
คือแต่เขาไม่มีท่าทีอื่นที่ดูจะคุกคาม
ไม่มีอาวุธเอามาโชว์เอามาขู่ตำรวจนะ แต่ก็นั่งอยู่ในรถไม่ยอมลง
ถูกต้องสงสัยป่ะล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมเขาถือถือมือถืออยู่นะคะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดตำรวจทำไงรู้ไหมเอารถสไลด์คุณผู้ชมลากไปหมดเลย
ทั้งคนแล้วก็ในเอที่อยู่ในรถกระบะด้วย ไม่ยอมลงจากรถเลยนะ
ใช่ทีนี้นี่นี่รถสไลด์มาแล้วเขาคงเห็นนะว่า
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจทำอะไรอะตำรวจทำอะไรอะ แต่ก็ปล่อยตำรวจทำไป
อยากลากก็ลากไป ใช่เพราะว่าตอนแรกตำรวจดูทรงแล้ว
จะลงมาไหมจะลงอ้าวไม่ลงลากรถมาจนถึงโรงพักค่ะ
แล้วพอมาถึงปั๊บเนี่ยคุมตัวลงมาจากรถได้แล้วนะ
ปรากฏไหนเอเอาตัวฉี่หน่อยซิม่วงไม่ม่วง
กดไม่ม่วงจ้ะ ไม่มียาเสพติดในร่างกายนะอะงั้นเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์สิ อ้าวเหรอคะ
เมาแน่ เออเป่ามาปั๊บสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เอาก็ไม่เกินนะ มันไม่เกินในรถมันต้องมีอาวุธมีปืนมีอาวุธสงครามมีอะไรแน่
ใช่ อ้าว ไม่มีค่ะ ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายแล้วหนีทำไมล่ะพี่
แล้วหนีข้ามอำเภอ ใช่อย่างนี้ คุณตำรวจ ผมไปทำธุระที่อำเภอเขื่องในมา
ก็ขากลับคุณตำรวจมาไล่ตามแล้วเอาอาวุธมาจะยิงใส่ผม
อยู่คุณตำรวจมาทำแบบนั้นผมก็กลัวดิผมก็ขับกระบะจะหนีกลับบ้านจะกลับบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองอะ
แล้วมาจนมุมตำรวจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอตั้งสติเล่าใหม่ซิมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอะแล้วทำไมไม่กล้าลงจากรถกระบะจนเขาต้องเดือดร้อนเอารถสไลด์ลากมาโรงพักเนี่ย
ก็ผมดื่มเบียร์มาผมกลัวโดนจับเมาแล้วขับโอ้โห
แต่เป่ามา สิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไงคุณผู้ชม ทีนี้ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยในเอกลับบ้านไปนักข่าวของเรานะพยายามติดต่อนะ
ในเอคนนี้นะจะให้ชี้แจงเพิ่มเติมยังติดต่อไม่ได้
ก็เบื้องต้นนะคะตำรวจสพเขืองในที่สกัดจับอะ
เขาไม่ได้ติดตามมาตรวจสอบกับสพเมืองอุบลนะ
โอ้ยแต่เราก็นึกว่าอะไรก็เข้าใจแหละ
พอดื่มเบียร์มาบางทีมัน ก็ขึ้นเหมือนกันกลัว
เขาไม่รู้ว่าปริมาณแค่ไหนเดี๋ยวเกิดเป่าแล้วมันเกินขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ สุดท้ายไม่ได้ทำอะไรผิดเลยปล่อยตัวกลับไปค่ะ